ข้อเสนอที่บอกว่าในเมื่อตอนนี้มันติดล็อกไปหมดเลย
ทางก้าวไกลหรือเพื่อไทยหรือทางซีกของฝั่ง๑แปดสิบแปดเสียงเองเนี่ย
คุยกันไปคุยกันมาคนนู้นก็ติดล็อกคนนี้ก็ติดล็อก
ไม่รวมทางสองร้อยห้าสิบสวอีก
รอไปอีกสิบเดือนดีไหมให้สวหมดวาระ
แล้วเราค่อยมาโหวตเลือกนายกกัน
ผมว่ามัน ไม่ไม่ไม่ ควรรอนะครับคือวันนี้เนี่ย อ่าคุณธน กรก่อนเลย
ผมเองยังรักษาการอยู่แต่ว่าพวกผมไม่ได้คิดถึงตัวเองนะ
เราคิดเอาเอาประเทศชาติเป็นหลักนะครับวันนี้เนี่ย
ผมคิดว่ามันไม่ควรรอ เพราะว่าประเทศมันเสียหาย
เศรษฐกิจเนี่ยก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็เข้ามา
แต่ว่าการที่คุณรอสิบเดือนเนี่ยนั่นหมายความว่างบประมาณก็ใช้ไม่ได้

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มันไม่ติดล็อก
มันอยู่ที่กระบวนการตัดสินใจของแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ผมว่าท่านคือวันนี้มันอยู่ที่กระบวนการตัดสินใจของท่านว่า
ว่าท่านจะตัดสินใจเดินหน้ายังไงเท่านั้นเองลึกผมว่าไม่มีการติดล็อกหรอก
ถูกไหมครับ อยู่ที่ว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหนยังไงเท่านั้นเอง
อย่างนี้ยังไม่ติดนะฮะคือ สวก็มีเงื่อนไขว่าถ้าแบบนั้นแบบนี้ไม่โหวตให้
ไอ้ที่ผมบอกไม่ติดนี่หมายถึงว่าวันนี้อันดับหนึ่งจัดตั้งไม่ได้ถูกไหมครับ อันดับสองก็ต้องจัดตั้ง นะครับ ครับ
วันนี้ต้องให้เพื่อไทยเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมต้องเป็นรัฐบาลนะ
เพราะผมบอกแล้วว่าเราพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่ว่าผมมองในภาพรวมว่าวันนี้
เพื่อไทยท่านก็ต้องเป็นคนจัดอันดับสองท่านจัดไม่ได้ก็อันดับสามจัด
ซึ่งเป็นเรื่องปกติในทางการเมืองและเมื่อก่อนพักอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย
ยังไม่เคยอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกฝ่ายเห็นแก่ประเทศและประชาชนเนี่ย
ผมว่าท่านเดินหน้าต่อได้นะครับ ตอนนี้เพื่อไทยก็ยังจัดไม่ได้
ก็ท่านจัดท่านก็ตัดสินใจฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ท่านไปสอบถาม
พักสามสี่พักแล้วเขายืนยันชัดเจนในหลักการว่าเขามีเงื่อนไขเขาไม่ทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลไม่ได้
อันนี้พูดตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มีข้อมูลหมดแล้วในกระบวนการตัดสินใจของท่าน
ท่านก็ต้องนำกระบวนการตรงนี้ ก็ไปคุยกับ ที่ท่าน เอ็ม โอ ยู อยู่เนี่ย
ว่ามันจัดไม่ได้นะถ้ายังมีท่านอยู่ถูกไหมครับนี่เราพูดตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมบอกว่ามันอยู่ที่เพื่อไทยว่าท่านจะเดินหน้ายังไง
ถ้าท่านกลัวว่าวันนี้ทัวร์จะลงหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของกระแสความนิยมต่าง
เกิดเขาไปสลัดออกมาหรือไปแยกแยกข้าวต้มมัดกับทางก้าวไกลออกมาอย่างเงี้ย
มันมีเหตุผลในเมื่อตั้งไม่ได้ไงครับ ถูกไหมครับ
มันเรื่องนี้ผมว่ามันอยู่ที่ว่ากระบวนการตัดสินใจของท่านเท่านั้นเองไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมืองอื่นหรอกครับ
ครับเรา ยืนยันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคือวันนี้ผมคิดว่า ให้เวลา

ท่านบอกว่าสิบเดือนเพื่อไม่ให้สวมาโหวต
สวมนวัดสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ด ใช่ฮะแต่ว่าต้องไปดูในข้อกฎหมาย
ผมไม่แม่นกฎหมายต้องไปดูว่าในขณะนั้นเนี่ย
สวหมดไปแล้วเนี่ยเขายังรักษาการอยู่หรือเปล่า
ยังโหวตได้ไหม อ่าใช่ไงคุณต้องไปดูแล้ว
ผมไม่เห็นมีใครพูดถึงประเด็นนี้เลย เราต้องไปดูในข้อกฎหมายว่า
เขายังโหวตได้หรือเปล่า ถูกไหมครับเพราะไม่งั้นคือ ครับ
ถ้าเขายังโหวตได้มันก็มีมันก็ไม่ คุณจะไปรอทำไมอะ
ถูกไหมฮะตั้งสิบเดือนผมคิดว่าวันนี้
เราต้องนึกถึงประเทศเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น
ก้าวไกลจัดหรือเพื่อไทยจัดเนี่ยต้องต้องตั้งนะครับ
คือวันแรกทำไมคุณบอกว่า ต้องรีบตั้งนะ ลุงตู่อยู่นานแล้วนะครับ
พอมาวันนี้คุณบอกว่าพอคุณไม่เข้าไปสู่เป้าหมายไม่ได้
คุณบอกว่ารอได้ผมคิดว่าวันนี้เราเราต้องนึกถึงประเทศชาติเป็นหลัก
อย่านึกถึงตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคือต้อง
ผมคิดว่ามันเดินหน้าได้นะครับ มันอยู่ที่ timing ว่าคุณคุยกันยังไงเท่านั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง